โก้มาให้ดูด้วยบางคนชอบดื่มเป็นเครื่องดื่ม

ไม่เคยเห็นเม็ดมันเป็นยังไง
การปลูกปลูกแบบไหนบอกแล้วนะว่าปลูกได้ทุกคุณผู้ชม
พาคุณผู้ชมบุกไปดูสวนโกโก้ค่ะ
พากันมาที่สวนโกโก้สุขภัยศาลค่ะ
ที่นี่เป็นศูนย์บ่มเพาะเกษตรกรรุ่นใหม่จังหวัดสิงห์บุรี
อย่าง Smart Farmer นะ อยู่ในพื้นที่อำเภอพรมบุรีจังหวัดสิงห์บุรีค่ะ

นี่เมืองไทยเราก็ปลูกโกโก้ได้
บางโพ อันนั้นโก้จริง
เออแต่สิงห์บุรีก็มีโกโก้โกโก้ด้วยเหมือนกัน
ตามไปตามเจ้าของสวนโกโก้ก็คือคุณชัยวัดพวงภูอายุสามสิบสองปีค่ะ
พาเราเดินชมโกโก้เห็นไหมเป็นเม็ดแบบนี้เป็นฝักอย่างนี้นะ
แล้วก็เล่าให้ฟังว่านี่คือโกโก้พันไอเอ็ม
มีนะคะมีมากกว่าแปดร้อยต้น

ปลูกบนพื้นที่สี่ไร่ค่ะ นี่นี่ผลฝัก

เริ่มสุกแล้วใช่จะเป็นสีเหลืองจนไปถึงสีน้ำตาลนะฮะ
ตอนนี้มีตลาดรับซื้อผลผลิตมานะคะมารอรับซื้อเลย
แล้วก็ประกันราคาอยู่ที่กิโลกรัมละแปดบาท
เก็บขายเดือนละครั้งสร้างรายได้ หนึ่งพันถึงสองพัน บาท
เขาว่ากันว่ามันเป็นรายได้เสริมจากการทำการเกษตร
แล้วการปลูกโกโก้เนี่ยเป็นการปลูกที่ดูแลง่ายมาก

อายุยืนหลายสิบปีด้วยนะคะ
คือปลูกครั้งเดียวเนี่ยเก็บเกี่ยวเก็บกินได้ตลอดชีวิตอะค่ะ เฮ้ยดีจัง
พอปลูกเริ่มต้นเนี่ยนะรอไปสามปีเท่านั้นเอง
ก็จะเริ่มให้ผลผลิตแล้วไม่ต้องรอนานนะคะ
ปีก็โอเคเริ่มเก็บเกี่ยวผลผลิตได้แล้ว
แล้วเก็บเกี่ยวได้ทุกสิบห้าวัน
เห็นไหมว่ารายได้มันก็ทยอยมาเรื่อยยิ่งปลูกเยอะ

ผมก็ไม่เคยเห็นว่าข้างในเป็นไง มันจะ เป็นฝัก

คล้ายมะระขี้นกเหมือนกันนะ

นี่คือโกโก้ที่จะเอาไปทำ ถูกต้องนะเอาไปทำ สำคัญมาเลยใช่ไหม

ผงโกโก้ช็อกโกแลตไว้ช็อกโกแลตบัตเตอร์

จะไม่สามารถผ่านเกรด

นำเนื้อสีขาวของผลโกโก้มาต้มผสมกับน้ำผึ้ง

ก็ได้เหมือนกัน เป็นแบบนี้เป็นแบบนี้ ก็ได้นะ

จะเป็นยังไงไอ้อันที่มันตกเกรด

แล้วเขาบอกมันผสมกับน้ำผึ้งด้วย

หรือผลโกโก้เอาไปทานนะคะ
ที่สวนโกโก้สุภัยศาลนะคะ

ในจังหวัดสิงห์บุรีที่ประเทศไทยเรา
สิงห์บุรีนั้นโกโก้จริง

มีสวนโกโก้จริงค่ะ